เรื่องของการตามหาน้องการกันหน่อยทางครอบครัว

เพราะน้องการเด็กหกขวบเองเด็กชายนะฮะ
หายออกจากบ้านไปถ้านับวันนี้เป็นวันที่๓
ใช่ค่ะมีการตามหากันต่อเนื่องเลย
จนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยเจอแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่สภาพที่เจอน้องคือน้องเป็นศพ
แล้วอวัยวะก็ไม่ได้ครบทุกส่วนค่ะ

เหตุการณ์นี้คือคนเขาก็ไปโยงกัน
เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ผีบังตาต่าง
คือเหตุการณ์นี้น้องหายไปตั้งแต่ช่วงสาย
ของวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
กู้ภัยร่วมกับชาวบ้านก็ต้องร่วมกันตามหาน้องการเด็กชายวัยหกขวบ
น้องเนี่ยหายออกจากบ้านพักที่หมู่สองบ้านโป่งแรด
ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรี
ทีนี้มีการค้นหาทุกวันต่อเนื่องค่ะ
แล้วช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นกลุ่มนะ
แยกย้ายกันค้นหาบริเวณรอบสวนผลไม้ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ก็คือในรัศมี๑กิโลเมตรหาไม่เจอ

ทีนี้ชาวบ้านที่ออกตามหาเนี่ยก็เดินมาถึงบริเวณสารพระภูมิของชาวบ้าน
เป็นสารพระภูมิที่ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้เลยคือถ้าเกิดวัดระยะทาง
น้องการประมาณสักสองร้อยเมตรได้ ไปเจอตุ๊กตามดตะนอยคุณผู้ชมเนี่ย ตุ๊กตามดตะนอยนี้เป็นตุ๊กตาของน้องการนะ น้องเนี่ยเขาถือติดตัวมาด้วยตั้งแต่วันที่หายออกจากบ้านคือวันที่สี่ ทีเนี้ยพอมาเห็นแบบนี้ค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมตุ๊กตามดตะนอยตัวสีดำรองเท้าแดงเนี่ย ครับ
น้องน่าจะมาถึงตรงจุดนี้หรือเปล่า
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาตกใจนะคุณ

เพราะว่ารูปปั้นนางรำที่อยู่บนสารพระภูมิเนี่ย
ปรากฏว่าสภาพ ห้าถึงหก ตัวดูสิคะ
ถูกจับหักหัวหักแขนหักขา
แล้วก็วางเรียงกันอยู่บนพื้นปูนอยู่ใต้สารพระภูมินั่นแหละ

ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาโยงไปถึงเรื่องอาถรรพ์ค่ะ
เชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ผีบังตา
เลยทำให้ยังหาตัวของน้องการยังไม่เจอ
นี่นะฮะส่วนใครทำใครเป็นคนหักแขนหักหัวตุ๊กตานางรำ
แล้วเอามาวางเรียงไว้ใต้สารแบบนี้
ชาวบ้านก็ยังไม่รู้เลยนะนะครับส่วนตุ๊กตามดตะนอยของน้องการมาอยู่บนศาลได้ยังไง
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าการค้นหาก็มีต่อเนื่องนะ
จากเมื่อคืนมาจนถึงเช้าวันนี้
เจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็มาค้นหากันอีกรอบนึงค่ะ
เข้าไปที่ป่ายางอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณสักสองร้อยเมตร
ทีนี้ตอนสายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบศพของน้องการนะคะ
แล้วสภาพที่พบก็คือเป็นสภาพศพครึ่งท่อนบน
ไม่มีแขนหูด้านขวาของน้องหายไป
แล้วท่อนล่างของร่างกายน้องการเนี่ยยังไม่เจอนะคะ
นอกจากนี้ก็ไปเจอกางเกงตกอยู่ใกล้เคียงนั้นด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังตามหาท่อนล่างของน้อง
อวัยวะส่วนต่างของน้องที่ยังไม่ครบ
แล้วก็ต้องไปตรวจสภาพศพถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะ

ใช่นะครับชาวบ้านเขาก็เลยไปโยงกัน
กับกรณีของตุ๊กตานางรำ
ที่ถูกหักหัวหักแขนหักขาหักตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทำไมสภาพศพของน้องการถึงมีชิ้นส่วนที่ไม่ครบ
เหมือนโดนหักตัวอะไรแบบนี้เหมือนกัน

แต่ทีนี้ครับทางแพทย์ทางเจ้าหน้าที่ต้องตรวจพื้นที่
ก็ต้องตรวจสภาพศพเบื้องต้น
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะฮะ
มีการเหมือนคาดการณ์หรือสันนิษฐาน
เกี่ยวกับว่าน้องการมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตรงลำทานหรือเปล่าแล้วจมน้ำจมท่า
จนกระทั่งร่างมาติดตลิ่ง

แล้วทีนี้มีหมาโดยเฉพาะหมาใหญ่
หรืออาจจะเป็นหมาพิษบูมาเจอร่างของน้องการ
ก็คาบร่างของน้องการแล้วก็มีการกัดแทะร่าง
จนกระทั่งศพขาดครึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็มีการสันนิษฐานไปแต่ทีนี้ต้องรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ทางแพทย์ตรวจสภาพศพในเบื้องต้น
สาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็หาครึ่งล่างของน้องการให้เจอด้วย
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยไปสอบถามคุณอาของน้องการ
คือคุณอาจันทนานนทิจันทร์อายุ สามสิบสอง ปี
คุณอาก็เล่าให้ฟังเลยนะน้องการเป็นลูกของพี่ชาย
ก็มีการพามาฝากเลี้ยงอยู่กับคุณอานานแล้ว
ทีนี้พ่อแล้วก็แม่ของน้องการทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ล่าสุดน้องการก็เพิ่งจะเริ่มไปเรียนหนังสือได้สามวันเองนะคะ
ก็คือตั้งแต่เปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมน้องก็ไปเรียนหนังสือ
แล้วคุณอาก็บอกปกติน้องการเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจากับใคร
ชอบออกไปเดินเล่นที่ท้ายสวนผลไม้บ่อย
แต่ว่าทุกครั้งน้องก็จะกลับมาเองทุกครั้งเลย
ทีนี้วันเกิดเหตุก็คือวันที่สี่ที่ผ่านมาช่วงเที่ยง
น้องการก็หายออกจากบ้านไป
อายังคิดอยู่เลยว่าเออน้องการก็คงออกไปเดินเล่นตามปกติ
พอมาถึงตอนเย็นน้องการก็ยังไม่กลับบ้าน
คุณอาก็เลยชวนแฟนเดินตามหาที่ท้ายสวนที่ใกล้เคียง
แต่ก็ไม่เจอเลยไปขอความช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเพื่อนบ้านก็ช่วยกันตามหาตลอดทั้งวันของวันที่สี่เลยนะคะ
ทีนี้ วันรุ่งขึ้นก็มีการไปแจ้งความร้องทุกข์

แล้วก็รีบเดินทางกลับมามาตามหาน้องการอีกเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมที่มีข่าวออกมาช่วงสายที่ผ่านมา
พบน้องการในสภาพที่กลายเป็นศพแล้ว
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องชนะสูตรกันต่อไปด้วยนะคะ

แสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยตามหากันมาสามวันนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกทำไมสภาพศพของเด็กถึงน่ากลัวแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นกับน้องการกับเด็กคนนี้บ้าง
โดนอะไรมาบ้างถึงมีสภาพศพเหลือแค่ครึ่งท่อนนะครับ